นี่ฮะนางกวักครับคุณผู้ชมครับนางกวักสองพันยี่สิบสองดอม
ดอมขายอะไรดอมมีร้านกาแฟนี่ เออสนใจสักชุดไหม เออ

นี่ครับนางกวักในชุดเซ็กซี่ใส่ชุดจำสูตรแหวกอก

โอ้โหถูกต้องนะครับน้องปุ้ยครับ
พูดถึงขวัญใจพี่เลย

แต่คุ้มมนต์เสน่ห์

เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาเสื้อผ้า
ให้มีความเซ็กซี่ทรงเสน่ห์น่าดึงดูด
นางกวักเซ็กซี่นี้หล่อจากเรซินครับคุณผู้ชมฮะ
มีโทนม่วงโทนชมพูโทนโอโรสนะครับ

ด้านค้าด้านขายด้านเงินด้านเสน่ห์ด้านโชคลาภ
ขอโทษนะครับนางกวักเหล่านี้
ส่งออกนะครับ อ้าวส่งออกไปให้เช่าที่จีนที่ไต้หวันที่ฮ่องกง อ๋อ เหรอ อุ๊ยจริงเหรอ
สิงคโปร์มาเลเซีย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ